สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในจังหวัดฉะเชิงเทราได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนกรณีครูชายคนหนึ่งของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับ
ถูกร้องเรียนว่าแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกศิษย์สาวเป็นเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นมสาม
แต่ว่าครูคนนี้ออกมาปฏิเสธนะครับอ้างว่าได้พาเด็กไปกินหมูกระทะเท่านั้น ติดตามจากรายงานครับ
ข้อความในแชทเฟสบุ๊คระหว่างครูอายุ สามสิบแปด ปี กับลูกศิษย์อายุ สิบสี่ ปี
นักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่ใช้สัพพนามเรียกแทนตัวเขากับตัวเอง
พูดคุยเชิงชู้สาวเพื่อตกลงกันหลังผู้ปกครองของสาวม
จับได้ว่าทั้งคู่แอบไปมีความสัมพันธ์กันในม่านรูด
จากนั้นครูคนดังกล่าวแอบมาไกล่เกลี่ยกับแม่ของสาวม๓
โดยหอบเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท พร้อมมาหย่ากับภรรยาที่มีลูกด้วยกัน สาม คน
บรรดาครูในโรงเรียนและคนที่รู้เห็นเหตุการณ์รับไม่ได้
จึงนำเรื่องราวตีแผ่ถึงความไม่เหมาะสม
เนื่องจากครูคนดังกล่าวเคยถูกร้องเรียนในลักษณะนี้มาแล้ว
เรื่องแดงไปจนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ปฐมศึกษาฉะเชิงเซาเขตสองเรียกหนุ่มคนนี้เข้ามาสอบถาม
แต่หนุ่มคนดังกล่าวยังยืนยันว่าแค่พาลูกศิษย์ไปกินหมูกระทะเท่านั้น
ไม่ได้พาเข้าม่านรูดอย่างที่เป็นข่าวแต่ยอมรับว่าเคยแชทคุยกับเด็กคนนี้
ก่อนหน้านี้จริง ส่วนเรื่องหย่ากับภรรยานั้น ยืนยันว่าตั้งใจหย่า
เพราะเหตุผลส่วนตัวไม่ใช่เพราะว่าจะมาสู่ขอเด็กคนนี้
อดคล้องกับข้อมูลของแม่เด็กมสามที่บอกว่าลูกสาวก็ยืนยันว่าไปกินหมูกระทะเท่านั้น
ไม่มีอะไรเกินเลยยืนยันข่าวทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่มีการผูกข้อมือหรือพาเข้าม่านรูดแต่อย่างใด
ส่วนใครก็ตามที่นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ออกมาเผยแพร่
คิดว่าไม่ใช่ผู้หวังดีกับตัวเธอและลูกสาวอย่างแน่นอน
ขณะที่พ่อเลี้ยงและย่าของเด็กมสามให้ข้อมูลที่ตรงกันข้ามกับแม่ของเด็ก
บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง
ทั้งคู่ตกลงผูกข้อไม้ข้อมือกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
และแม่เด็กมสามยอมรับครูคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านในฐานะลูกเขย
ซึ่งหากถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของใคร
ถือว่าเป็นความผิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะหลานเองก็เต็มใจไปกับครูขณะที่ตัวของครูเองถ้ามองถึงจรรยาบรรณแล้วก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม คนรอบข้างบ้านเนี่ยเขาเห็น ลูกสาวเมียผมเนี่ย
เขาก็เอามาให้ดูว่าอย่าแล้วเขาก็เอามาให้ดู
คนที่มาในงานเขาก็บอกว่าอยู่กันไม่ยืดหรอก

เขาก็ว่าอย่างนี้กันฉันก็เฉยเขาพูดอะไรเขาไม่ได้
เบื้องต้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง
สั่งย้ายครูคนดังกล่าวให้ไปปฏิบัติราชการที่โรงเรียนอื่น
พร้อมกับตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ก็จะลงโทษในสถานหนักด้วยการไล่ออกจากราชการทันที
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพสุชาดาสิริคงไทยรัฐทีวีรายงาน